เรื่องนี้จะพาไปดูโอ้โหแปลกใจจริงเจ้าของฟาร์มไก่
เขาเสียใจมากกับไก่ชนที่เขาหายไปแล้วหายเป็นประจำ
อดรนทนไม่ไหวปักป้ายขอร้องอย่ามาอีกนะพอแล้ว
นี่งูจ๋าอย่าเข้ามาอีกนะเบื่อที่จะจับแล้ว คือจริงพอมันอ่านมันก็คงเห็นใจ

เออแต่เราก็ต้องบุกไปให้ถึงที่ว่า
งูมาบ่อยจริงเหรอพี่ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองสี่หมู่สิบตำบล
น้องอิรุณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
บ้านแห่งนี้เป็นของนางอารีธัญปัญญาชนอายุห้าสิบสามปี
เธอคนนี้เธอบอกว่าเธอเจองูบุกรุกเข้ามากินไก่ชน
และไก่สายพันธุ์ดีของเธอหลายครั้งครับ
จนถึงขั้นต้องติดป้ายเพื่อขอร้องงู
งูจ๋าอย่าเข้ามาอีกเลยเบื่อจะจับแล้ว
เอากันอย่างนี้เลยเหรองูมันรู้เรื่องเหรอเออ

เธอบอกว่าเธอประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงไก่ชน
เจอกับปัญหาพวกสัตว์เลื้อยคลานอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติ เลี้ยงไก่กับงูอะค่ะ

เรียกได้ว่ามากินเนี่ยนะเหมือนกับว่าที่นี่เปิดบุฟเฟ่

ทีนี้เธอทำยังไงล่ะก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาที่เนี่ยมาบ่อยมาก

ใหญ่มาก

เนี่ยมันใหญ่เนี่ย ใหญ่

ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับอะ
เธอรู้สึกเธอเหนื่อยใจเธอหน่ายใจกับงูจริง
เธอเลยต้องระบายความในใจแบบนี้

เนื้อหาใจความในโพสต์นี้นะ
ระบุว่าเมื่อวานงูมันเข้าเล้าสองตัว

แล้ววันนี้วันที่เขาโพสต์เนี่ยล่าสุดอะ

งูก็เข้าไปที่เหล้าไก่อีก ซัดไปหนึ่งตัว
แล้วกินไก่ไข่ก็คือไก่ที่เอาไว้ไว้ทำ

โอ้โหแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่กูภัยก็ต้องมาจับ
มาจับทุกครั้งมาจับทุกวัน

แล้วในขณะที่ทีมข่าวของเรากำลังทำข่าวอยู่นะ
ยังไง ก็ยังมีงูแอบเข้ามาในบ้านของเธอ นี่เห็นไหมนี่
ดูพุง คุณดูดิ แล้วพี่อารีทำไงอะ ตอนสัมภาษณ์พี่อารีอารีบอกว่า
คุณนักข่าวแป๊บนะ เดี๋ยวไปจับงูก่อน
มันมาอีกแล้วมาจนจับเป็นอะ มาจนคุณพี่อารีจับงูเป็นแล้วครับ
ตายแล้วคุณพี่ดูดิเนี่ยคุณพี่จับเอง
บอกทุกวันนี้ต้องพึ่งพาตัวเองเพราะเกรงใจพี่กู้ภัย
มาบ่อยเกินไปละ แล้วพอจับได้ก็เอาใส่กระสอบแบบนี้
แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ไม่รู้ว่าไปปล่อยตรงไหนแต่ปล่อยไกลหน่อยก็ดีเดี๋ยวมันมาอีก
แบบไกลมาก อันใหญ่ แล้วดูตัวนี้
โอ้โหผมไม่แน่ใจว่างูเหลือมหรืองูหลามนะผมก็ดูไม่ออกหรอก
ใหญ่พอกันแล้วมันก็ดุร้ายด้วย
มันใหญ่มากเลยอะ โอ้แต่ตัวนี้ใหญ่จริงเพราะกินเข้าไปพอดี

เอามาให้ดูก็เพราะเห็นใจจริงนะ

ไก่ก็คงจะอยู่แบบหวาดระแวงอะนะ
อยู่ไม่สุกออกไข่ไม่ได้ก็ลำบากอีก